ช่วงนี้เช่นเคยนะคะ ได้เวลาอัปเดตเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจและการลงทุนกับครอบครัวบัวหลวงค่ะ
วันนี้พูดคุยกันกับคุณทศพรโสพลเสถียรสุข ผู้จัดการภาคนครหลวง หก ธนาคารกรุงเทพ

สวัสดีครับคุณมิ้นและก็สวัสดีครับพี่ทศ เข้าสู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวงนะครับวันนี้ก็ ครับสวัสดีครับ

กิจมาฝากท่านผู้ชม ใช่แล้วนะครับเหมือนเดิม
ก่อนก่อนอื่นเลยไหม เอา

ใกล้ๆสองหมื่นเนี่ยรู้สึกว่า

มันขาดแรงผลักดันเล็กก็คือแม่คนน่าจะรอติดตามก็คือคุณทรัมป์นั่นเอง

เพราะว่าต้องมีตัวตัวข่าวดีสักหนึ่งอย่างเนี่ย
เป็นตัวผลักดันเช่นอาจจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจ

หรือแม้กระทั่งการออกมาพูดแถลงของประธานธนาคารกลางสหรัฐ

เรื่องกลุ่มอย่างกลุ่มออโต้เนี่ย กลุ่มรถยนต์นะครับก็อย่างเช่นใช่ใช่

ใช่แล้วถูกต้องถูกต้องบอกว่าถ้ารถอะไรก็ตามที่จะไปขายในอเมริกา
ต้องผลิตในอเมริกา ดังนั้นเนี่ยก็ อ่า
เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ทรัมป์เนี่ยเป็นเป็นข้อต่อรอง

ผมจำไม่ผิด ใช่ ถือว่าตลาดใหญ่มาก นิยมเหมือนกัน ตลาดใหญ่นะ

คือเราเราเคยทำธุรกิจอะไรง่ายๆกับในอเมริกาเนี่ยตอนนี้ต้องคิด
เพราะว่านโยบายของทรัมป์เนี่ยเปลี่ยนไปเยอะ
นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาทำอะไรมันคงจะไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะนะครับ

มาเพิ่งไปนะบอกว่าอาจจะสร้างงานได้ประมาณล้านตำแหน่ง ใช่คือ

ไม่ต้องการเป็นศัตรูกับใครหรอกนะครับ
แต่ว่าถึงเวลาแล้วต้องจับมือกับทุกคน

ใช่นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือนโยบายทางด้านนี้
เน้นการใช้ดิจิทัลมากเพราะว่า

ไม่ต้องไปเข้าตั้งไม่ต้องไปตั้งสำนักงานอยู่ในเมืองจีนเลยนะ
คุณก็ขายของได้แล้วนั่นเป็นต้นทุนการขายสินค้าที่ถูกมากเลย
อันนั้นก็มันหนีไม่พ้นหรอกครับธุรกิจในในปัจจุบันเนี่ย
ถูกต้องนะครับแต่กลับมาสู่บ้านเรานะเมื่อวานตลาดนี้บวกไปประมาณแปดจุดนะครับ
คล้องกับว่านักลงทุนต่างชาติยังซื้อสุทธิอยู่นะ ใช่

กลุ่มไหนนำ นะครับกลุ่มที่นำเมื่อวานนี้จะเป็นกลุ่มอาหารนะครับกลุ่มอสังหา
นะครับแล้วก็ตามมาด้วยกลุ่มรถยนต์

ต้องถือว่ามันเป็นมันเป็นปัจจัยสี่จริงๆนะครับ

ต้องยอมรับว่าวันเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาปีเนี้ย
ต้องบอกว่าต้องต้อนรับระบบการโอนเงินแบบใหม่

พร้อมเปย์ก็คือเดิมเนี่ยจากเดิมที่เราเคย
คุยกันว่าจะโอนเงินเนี่ยก็ต้องบอกทั้งเบอร์บัญชี

แล้วบอกทั้งเป็นออมทรัพย์กระแสรายวันเป็นอะไร
ตอนนี้ไม่ต้องละเปลี่ยนเป็นแค่บอกเบอร์
เลขที่บัตรประชาชน ใช่ จบแล้ว หรือเบอร์มือถือ ถ้าคุณลงทะเบียนไว้
นี่คือนี่คือยุคใหม่ของการโอนเงิน
แล้วที่บอกว่ามีข่าวว่าตอนนี้คึกคักกิ๊กกักกิ๊กกักกันนิดหน่อยเนี่ย

ทางกรมสรรพากรเองก็ออกมาแถลงแล้วว่า
ซึ่งอาจจะไม่ได้ตรงวันกับวันที่โอน

สุดท้ายก็ออกมาแถลงแล้วว่าไม่ใช่
เพราะฉะนั้นธนาคารกรุงเทพนี่สมัครพร้อมเปย์ยังได้รับ

ดังนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าคนที่นะครับจะต้องรับคืนภาษีเนี่ย
อย่างน้อยลองดูนะครับระบบนี้เป็นระบบที่ที่ดีจริงนะครับ
แล้วเราก็ไม่ต้องไปนั่งแถลงอยู่ในใบขอคืนภาษีว่า
ขอเลขที่เลขที่ใบบัญชีนี้ธนาคารนี้ให้มันยุ่งยากนะครับ
ก็ไม่ต้องแจ้งอะไรเลยก็แค่เลขที่ผู้เสียภาษีนั่นแหละกับเลขที่ประชาชนเลขที่เดียวกัน

นะครับหรือไม่ต้องมานั่งรอเช็คใช่ไหม เพราะว่า ใช่แล้ว

เช็คเนี่ยคุณไม่อยู่บ้านนะเขาก็ไม่ให้เช็คคุณ

เขาจะมีใบสอดเอาไว้คุณต้องไปรับที่ไปรษณีย์วันเสาร์อาทิตย์
แล้วกว่าจะเอาเสาร์อาทิตย์มาเสร็จปุ๊บวันเสาร์อาทิตย์ก็เข้าเช็คไม่ได้

ใช่เมื่ออย่างที่ผมบอก
สถาบันการเงินเมื่อเศรษฐกิจเริ่มดี

อย่างของเรานะครับธนาคารบัวหลวงเนี่ยเราก็เน้นเรื่องสามเรื่องมาประมาณ สามสี่ ปีแล้ว
ก็คือเรื่องของเราไม่ได้อยู่ในประเทศอย่างเดียว เราต้องก้าวไปสู่ในภูมิภาค
ผมว่าหลายธุรกิจก็ต้องหันกลับมามองเหมือนกันเราเคยทำธุรกิจอยู่ในประเทศ
วันนี้เนี่ยผู้บริโภคไม่ใช่เฉพาะในประเทศละจะคือคนรอบข้างเช่นพม่าเวียดนามเขมรลาว

ดังนั้นเมืองใหญ่ๆเนี่ยกำลังจะขยายตัว
อันนี้ซึ่งก็คือเรื่องของภาพดิจิทัลทั้งหลาย
หรือว่าจะเป็นธุรกิจอื่นๆตอนนี้เนี่ยเรื่องดิจิทัลเข้ามามีบทบาทมากขึ้น
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงดิจิตอลนะปีนี้จะยื่นภาษีก็ใช้ดิจิตอลเหมือนกัน ใช่แล้วนะครับ
จบัวหลวงบอกว่าเตรียมพร้อมสามารถโหลดหนังสือรับรองได้นะ
วันนี้เราสไลด์มาฝากท่านผู้ชมนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดคุณจะยื่นภาษีปีนี้เนี่ย

แล้วก็อยากจะฝากไหนๆทำบนดิจิตอลหมดแล้ว
เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่คุณต้องเริ่มตั้งใจใหม่ใช่ไหม

ก็คือทยอยตัดทุกเดือนเลือกวันเลยว่าเราอยากตัดวันไหน

เลือกได้เลย แล้วก็จัดการด้วยตัวเองได้เลย

แล้วก็สามารถซื้อผ่านบัตรเครดิตได้ด้วย

ขอบคุณคุณทศพรแล้วก็คุณสินทนันด้วยนะคะ
สมกับเป็นไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ จริงๆนะคะ
ปีนี้โลกเหมือนจะแคบลงมาอีกหน่อยแล้ว
สำหรับดิจิทัลสำหรับเทคโนโลยีที่ทำให้เราเนี่ย
สามารถทำทุกอย่างได้สะดวกสบายกันมากยิ่งขึ้นค่ะ